ตอนนี้ก็ถือว่าได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่เรียบร้อยแล้ว

จากนี้ไปก็ต้องไปจัดตั้งคณะรัฐมนตรี

ซึ่งโผล่คอรมอต่างเนี่ยปลิวว่อนเลยวันนี้

คือปลิวว่อนมาตั้งแต่วันที่เขาจับมือกันสิบเอ็ดพักสามร้อยสิบสี่เสียง

แล้วคุณหมอชนน่านหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยเนี่ยถึงขั้นแถลงบอกเลยนะ
ว่าพักไหนเนี่ยได้เก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกี่กระทรวง

ถ้าเรานับเฉพาะรัฐมนตรีว่าการก็แล้วกันนะ

โผล่ล่าสุดโคต้าตำแหน่งรัฐมนตรีต่างณขณะนี้หน่อย

จากการตรวจสอบของทีมข่าวไทยรัฐทีวี
จากแหล่งข่าวระดับสูงของเรา
สูงประมาณร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร

รัฐมนตรีว่าการเนี่ยของเพื่อไทยเนี่ยเขาได้แปดว่าการนะ

ว่าการบวกกับเก้าตำแหน่งของรัฐมนตรีช่วยและสำนักนายกรวมกัน
นี่นะครับแปดว่าการเนี่ยตามแหล่งข่าวของเรา
ไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์นะครับทุกผู้ชมครับ
เพื่อไทยได้กระทรวงมหาดไทย
กระทรวงการคลังที่มีข่าวว่าคุณเศรษฐาจะนั่งควบ

กระทรวงมหาดไทยเนี่ยมีชื่อคุณภูมิธรรมนะ

กระทรวงการต่างประเทศกระทรวงสาธารณสุข
กระทรวงดิจิทัล กระทรวงการอุดมศึกษา
กระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงพาณิชย์
นี่คือของเพื่อไทยนะครับ
ขณะเดียวกันพักภูมิใจไทยพักร่วมเสียงอันดับสอง
เสียงสสได้โคต้ารัฐมนตรีว่าการสี่ตำแหน่ง
กับรัฐมนตรีช่วยอีกสี่ตำแหน่ง
ถ้าตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการเนี่ย
แหล่งข่าวของเราบอกว่าภูมิใจไทย
ได้เก้าอี้กระทรวงเกษตร
กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
กระทรวงคมนาคมและกระทรวงวัฒนธรรม

ค่ะแต่ว่าสาธารณสุขกับ
สาธารณสุขไปอยู่กับทางเพื่อไทย
กระทรวงเกษตรนี่กระทรวงใหญ่นะฮะ

อันนี้ของภูมิใจไทยนะครับ

ว่าการสองช่วยเท่ากับรวมไทยสร้างชาติ

ตามรายงานข่าวตามแหล่งข่าวของเราบอกว่า

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ

ส่วนพักรวมไทยสร้างชาติ
โอ้โหแม้จะสองว่าการ

พลังงานและแรงงาน
ขณะเดียวกันชาติไทยพัฒนาสิบเสียงสส
ได้หนึ่งรัฐมนตรีว่าการ
คุณท็อปวราวุฒิศิลปะอาชา

ว่าการที่จะเป็นคอรมอใหม่เนี่ย
ชาติไทยพัฒนาได้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ
และอีกหนึ่งรัฐมนตรีว่าการ
ก็คือเก้าเสียงสสของพักประชาชาติ
ได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ส่วนรายชื่อของบุคคลที่คาดว่า
จะได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีนะฮะ
ที่เราได้ข่าวมาเนี่ยนะครับ
จะมีชื่อของบุคคลเหล่านี้แน่
แต่ตำแหน่งจะเคลื่อนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ

คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
ทีมเจรจาเรื่องจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
จะนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
นายแพทย์ชนน่านศรีแก้ว

จะนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
หรือไม่ก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ

เลขาธิการพักเพื่อไทย เลขาธิการพรรคใหญ่ยังไงก็ต้องได้รัฐมนตรีใช่ไหม ค่ะ
ได้ข่าวว่าจะนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล ดี อี เอส
คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และจะควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม

คุณสุธินคลังแสงรองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยก็ให้สัมภาษณ์ยืนยัน
บอกว่าตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
กระทรวงนี้เนี่ยต้องอยู่กับพรรคแกนนำรัฐบาล อะ